ผมก็เห็นเขาแต่โพสต์แต่ของกินนะผมก็ติดต่อนะ
ก็คงคงมีความสุขมากๆ เพราะว่าแต่งงานแล้วนี่เนาะ

เสียดายครับเสียดายมาก
ครับช่วงนั้นมีงานเพราะว่างานอัดอัลบั้มตลอดเลย

แต่ก็ดีใจกับเขาคือมันไม่มีอะไรดีเท่ากับ
ลูกมีความสุขถูกไหมลูกมีความสุขเราก็ปลื้มใจ
เราก็เราก็มีความสุขด้วยถึงจะไม่ได้ไป
แต่ก็ได้ดูรูปได้ดูรูปในงานเขาอะไรอย่างนี้
เขามีแอบแอบมาบ่นน้อยใจอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะว่าที่เราไม่ได้ยอมไป
ก็ไม่นี่ฮะ

ก็รอว่าเมื่อไหร่เขาจะมีโอกาสมาเมืองไทยนะก็คงจะได้เจอ
ใช่เสียดายไม่ได้ไป แล้วรอต้องเจอต้องรอเจอลูกเขยใช่ไหม เออใช่ ลูกเขยเป็นไงบ้างพี่มีโอกาสได้
ยังไม่เคยเจอเลย แต่หน่วยก้านก็ดีนะ

มี plan ที่จะลัดฟ้าไปหาเขาบ้างไหมคะ
ข้าวกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย ช่วงหลังได้มีโอกาสได้ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันบ้างบ้างบ่อยๆไหมพี่ อ่า ช่วงนี้อย่าไปถามก็เลย ช่วงนี้ก็ต้องคุณคุณสา ใช่ไหมคุณสา อย่างเดียวไงใช่ป่ะพ่อไม่มีความหมายอะไรก็ชีวิตของ สา คุณสา คุณสาคุณสาคุณสา
ลูกผู้หญิงเนี่ยเหมือนกับว่าเวลาแต่งงาน
ออกเรือนไปแล้วเนี่ย เขาต้องคุณสาเป็นหลัก ใช่ไหมครับเพียงแต่เราก็อยากจะว่ายังไงอะ คือถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เขา
รักกันมากๆนะฮะแล้วก็ มีความสุข
แล้วก็อย่าคือบางทีเขาอยู่เมืองนอกก็คุณภาพชีวิตมันอาจจะดีกว่าที่นี่อะไรอย่างนี้นะ
นั่งรถมงรถเมย์หรือว่าอะไรมันก็อาจจะสบายกว่านี้แต่ว่าอย่าอย่าลืมเมืองไทย นะ
เพราะเมืองไทยมันก็เป็นเมืองที่ เราเกิดมาอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบว่ากลับมาเมืองไทยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ

ยังก็ได้นะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ
ก็ไม่อยากให้เขารีบอะ แต่มันก็ไม่เกี่ยวกับเราอีกแล้วแหละเนอะใช่ไหมฮะคือถ้าเขาคิดจะมี
แต่ผมคิดว่าถ้าคนสมัยนี้ก็อาจจะเดานะเดาเพราะไม่ไม่ได้ถามเขา
ไม่ได้ถามก็เดาว่าคงยังไม่น่ามีตอนนี้มั้งคงอาจจะ อยากจะใช้ชีวิตก่อนอะไรอย่างเงี้ยคนรุ่นใหม่
แต่เท่าที่เห็นก็คือก็คงมีความสุขอะเพราะว่าเห็นเขาไปกินข้าวกับคุณสา
ก็ ร้านก็อื้อหือโรแมนติกสวยหรูทั้งนั้นนะนะ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วสบายใจแล้ว นะเพียงแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาส ปะหน้ากัน ใช่ไหมยังไม่ได้ปะกันก็ ถ้าเจอก็คงอาจจะแบบว่าก็ไม่มีอะไรหรอกก็คงอยากจะบอกว่า ยังมีอะไรเป็นห่วงเขาไหมอะพี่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
นะเดี๋ยวนี้มันโลกมันอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยไหว้แม่ก็เหมือนไหว้พ่อแหละ
คืออย่าไปคิดว่าแบบมันถ้าคิดว่าไปไหว้แม่แต่ไม่มาไหว้พ่ออะไรอย่างเงี้ย
มันคิดแบบ คนโบราณอะ เออมันคิดแบบละครไป
ต้องอยู่กับความเป็นจริงว่า ชีวิตส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยเขาอยู่เมืองนอก
ใช่ไหมฮะแล้วแม่เขาก็จะใกล้ชิดกว่า เพราะว่าคุณสิเขาก็จะอยู่ต่างประเทศเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ย
นั่นก็เหมือนกันนะฮะแม่กับพ่อเนี่ยคนไหนก็ได้เหมือนกันเหมือนกับเป็นตัวแทนแล้ว
ไม่มีมุมน้อยใจสำหรับเรา โอ้ย
พวกล็อกน้อยใจก็บ้าแล้ว คุณต้องใจกว้างไว้
ทำให้ลูกมีความสุขเนี่ยสำคัญที่สุดเราก็ดีใจที่เขาเขาก็โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากแล้วอะ
จากในช่วงวัยรุ่นบางทีเราก็ห่วงอยู่เหมือนกัน
ช่วงวัยรุ่นเขาก็มีติดเที่ยวติดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นช่วงที่ที่ห่วง
แต่คุณแม่เขาก็เป็นคนที่ดูแลคุณลูกได้ดี
แต่ทีนี้พอเมื่อแต่งงานไปแล้วก็จะต้องเป็นเรื่องของคุณสา
เราก็ได้แต่หวังเพราะว่าผมไม่ได้รู้จักกับคุณสาเขาเลยนะ
ยังไม่เจอตัวจริงดูจากในรูปแล้ว

อย่างน้อยก็ถือได้ว่าหล่อก็หน้าตาดีก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงได้เจอกันแหละก็คงได้เจอกันแหละถ้าเขามาเที่ยวเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่ยังไม่รู้เมื่อไหร่อะไรเงี้ยใครจะกล้าถามอะใช่ป่ะ
ชีวิตคู่เราเราเป็นห่วงเรื่องชีวิตคู่ของเขาบ้างไหมครับจริงๆแล้ว
ห่วงแล้วครับคุณจะไปห่วงชีวิตคู่ของลูกทำไม
ต้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้เราก็ต้องเปิดใจกว้าง
ตัวผมเองเนี่ยผมมีประสบการณ์ตอนเด็กๆ ที่แม่สอนไว้นะฮะ
คือเคยตัวเองเนี่ยเคยไปรักผู้หญิงคนหนึ่ง
ตอนสมัยเรียนหนังสือเลยนะ
แล้วก็เหมือนกับว่าผิดหวังอะไรอย่างนี้
ก็เคยร้องไห้ไปหาแม่ตัวเอง

แม่เขาก็บอกว่าเออไม่ต้องเสียใจไปหรอก
บอกว่าบิลลี่รักใครแม่ก็รัก
คำนี้จะเป็นคำที่ผมก็จะยึดมาเสมอ
ว่าลูกรักใครเราเป็นพ่อแม่ก็รักด้วย
อันนี้สำคัญมากเพราะว่าเคยมีประสบการณ์กับชีวิตตัวเอง
ตอนแม่พูดตอนนั้นตอนวัยรุ่นนี่ก็ ร้องไห้เลยนะ
เพราะฉะนั้นคำนี้ก็จะจำมาจนถึงทุกวันนี้ว่า
ถ้าลูกรักใคร เราก็รัก
ขอให้ลูกมีความสุขเถอะ แค่นี้
ขอสักครั้งอวยพรลูกผ่านสื่อนิดนึง

โทรคุยกันเรียบร้อยแล้วก็โอเคแล้ว
นะฮะก็ขอให้ลูกมีความสุขอะ
พ่อแม่จะไปหวังอะไรมากกว่านี้
จะแบบว่าโอ๊ยให้ลูก ได้ สามีรวยอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่อะนะความรวยหรือว่าความอะไรมันไม่ใช่อะ.
ชีวิตครอบครัวนี้มันคือ ตัดสินใจแล้ว
ก็พยายามที่จะประคับประคองเพราะมันเหมือน

บางทีก็มีกัดลิ้นบ้างกัดอะไรบ้าง
ก็อาจจะเกิดเป็นแผลเป็นอะไรแต่มันก็หาย
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความอดทนสำคัญที่สุด
ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอดทนน้อย

รู้จักที่จะเงียบบ้างคนเงียบชนะ

ช่วงนี้งานยังแน่นอะไรเหมือนเดิมไหมครับพี่

ผมก็ปีละเรื่อง นะฮะเรื่องต่อไปก็ช่องวัน
ส่วนงานเพลงเห็นบอกอยู่ในห้องอัดหรือว่า
ไม่เกินกุมภาพันธ์นี้อัลบั้มใหม่บิลลี่แน่นอนครับ

ผมออกอัลบั้มครั้งสุดท้ายในปี สองพันแปด

นะฮะอัลบั้มชุดนี้ก็จะเป็นเพลงแบบที่
แฟนเพลงเขาถามหาเป็นบิลลี่เข้ม
นะฮะแล้วก็เป็นงานที่ตั้งใจมาก
นะครับเพราะว่าเขียนเพลงเองหมดเลยเหมือนเดิม
นะฮะแล้วผมใช้เวลาประมาณ สาม ปี
ที่นั่งเขียนเพลงตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงสุดท้าย

เราจะมี guest ที่รับเชิญเป็นนักดนตรีใน
ซึ่งเป็นระดับแนวหน้าของเมืองไทยมาร่วมงานด้วย

ทำผมทำซีดีนะ เออกำลังจะถามเป็นอัลบั้มเต็มไม่ได้เปิดเป็นปล่อยเป็นซิงเกิลเหมือน ไม่ไม่ไม่
ไม่โอ้โหทำซิงเกิลฟังไม่ทัน

ถ้าแฟนเพลงในยุคนั้นในยุคนั้นในคนยุคเดียวกัน
ก็อยากจะฟังเป็นคอนเซ็ปต์ว่าทั้งสิบเพลงเนี่ย

ศิลปินก็คือเราเราต้องคิดงานมานำเสนอนะฮะ
เหมือนเวลาจิตกรที่เขาวาดรูปเนี่ย

สิบเพลงก็เหมือนเป็นผลงานที่เราทำมา

ไม่นั้นก็ฝากติดตามด้วยนะ

แต่เราไม่เคยทอดทิ้งแฟนเพลงที่เป็นรุ่นเดียวกับเรา